ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเดชบุญจริงนะครับ
เจ้าของร้านล้างรถเนี่ยตื่นเช้ามาเห็นลูกกลมสีดำ
คิดว่าขยะเตะทิ้งไปเลย

ลูกน้องมาเจอบอกโอ้โหพี่นี่มันระเบิดนะ
ถามว่ามาจากไหนก็เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
แก๊งวัยรุ่นในพื้นที่เพิ่งยกพวกมาเอาเรื่องเอาราวกันมาต่อยมาตี
แล้วก็ปลาระเบิดใส่กันนะฮะ
อันนี้เป็นคลิปที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยปาระเบิด ใส่คู่อรินะครับ
เป็นระเบิดปิงปองที่ทำขึ้นเองนะครับ
แถวปากเกร็ดนนทบุรีนะฮะแล้วก็ไปโพสต์คลิปเอาไว้เพื่อท้าทายกัน
เหตุการณ์เมื่อคืนนะฮะหลังจากนั้นนะครับทุกผู้ชมครับ
คืออันนี้คือปากซอยเลี่ยงเมือง ยี่สิบเอ็ดตะบนบางพูดอำเภอปากเกร็ดนะครับ
กลางดึกคืนที่ผ่านมาคือพอกลุ่มวัยรุ่น แยกย้ายกันไปแล้วเนี่ย
ตรงจุดที่ปลาระเบิดใส่กันตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้ร้านล้างรถร้านหนึ่งนะฮะ
กันแค่ร้อยเมตรจากจุดที่ปลาระเบิดกัน
เช้าวันนี้ที่ร้านนะครับ เจอวัตถุทรงกลมถูกพันด้วยสก๊อตเทปสีดำ
นี่คล้ายกับระเบิดไทยประดิษฐ์นะครับที่เด็กนักเรียนอาชีวะชอบใช้ในการก่อเหตุทะเลาะวิวาทเนี่ย
ตกอยู่กลางลานจอดรถในร้านนะฮะ ซึ่งเป็นคาแคร์ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับ
เจ้าของร้านนะครับก็คือคุณแป๊ดนะบอกว่าเมื่อคืนนี้ช่วงห้าทุ่ม
แฟนเนี่ยเดินมาที่ลานจอดรถในร้านเพื่อจะขับรถพาแม่ไปหาหมอ
แล้วก็เจอวัตถุก้อนนี้เนี่ยมันตกอยู่ ตอนนั้นไม่รู้ว่ามันคืออะไร
แฟนนี่เตะทิ้งออกข้างทางไปเลยแล้วก็ขับรถพาแม่ไปหาหมอ
เช้ามาพนักงานจะมาเคลียร์ร้านเปิดร้านมาดูเอ้า สงสัยจะเป็นระเบิดหรือเปล่า
อืม โอ้โห ตำรวจมาตรวจสอบเป็นระเบิดจริงจริงนะฮะ
โชคดีมากเมื่อคืนที่เขาเตะไปไม่ปึ้งไม่ตู้มขึ้นมาเนี่ย